เหนือ ใต้ ออก ตก เจ็ดสิบ
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคย
กับเรา โอ้โหไทยแลนด์

ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ

ขัวน้อยหรือสะพานเล็กสร้างกันมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วค่ะ
จากสะพานไม้ที่ทอตัวไปตามทุ่งนาเวิ้งว้าง
ก็ค่อยเปลี่ยนเป็นสะพานปูนที่มั่นคงแข็งแรง
แต่ชาวบ้านเขาสร้างไปทำไมไปหาคำตอบกันค่ะ
เช้าตรู่แบบนี้อากาศเย็นไอชื้นชุ่มฉ่ำ
น้ำค้างยังคงเกาะไปทั่วใบไม้แล้วก็ตามทางเดินเต็มไปหมดเลยค่ะ
แต่ชาวบ้านหลายคนก็ยังคงเดินออกมาตามขัวน้อยแห่งนี้แหละค่ะ
ขัวน้อยคือสะพานเล็กที่เชื่อมต่อบ้านชีทวนกับบ้านน้องแคนเข้าหากัน
ด้วยพลังแห่งศรัทธาเพื่อให้พระภิกษุได้เดินบิณฑบาต

ไม่ต้องเหยียบย่ำไปบนดินโคลนและต้นข้าว

อิ่มบุญกันไปแล้วเมื่อเช้าเราไปตักบาทมา
แต่ทำยังไงใบตองจะอิ่มท้องตอนนี้หิวอะ

จำเลยค่ะ อย่าให้แม่คลาดสายตา
บ้านชีทวนชุมชนโบราณ อาหารก็โบราณค่ะ

ข้าวหลองชามนี้ชื่อไม่คุ้นหูหน้าตาก็ไม่คุ้นเคย

อืม เป็นไงคะ?
คือหน้าตาเหมือนข้าวต้มกับโจ๊กนะแม่นะ แต่ว่าพอกินเข้า ค่ะ
ไปแล้วมันจะได้กลิ่นหอมๆของปลาป่น ใช่ไหมคะ ของปลาป่นมีปลาป่นด้วยนะคะแล้วมีกะทิ มะพร้าวด้วย นะคะ อ๋ อ ใช่ใช่
ค่ะรู้สึกว่ามันจะมีความหอมมันกะทิ นิดนึง ค่ะ ข้าวโลงอาหารโบราณที่ผ่านการเวลานับร้อยปีมีทั้งการต้มเคี่ยวจนข้าวเละการโขลกสับของปลาป่นและเครื่องเทศทั้งพริก
แล้วเติมน้ำกะทิเพิ่มความหวานมัน
ผสมผสานกันจนออกมาเป็นข้าวต้มข้นเหนียว
รสชาติหวานมันเค็มจัดจ้าน
เป็นเอกลักษณ์ของบ้านชีทวนที่หากินที่ไหนไม่ได้
แม้แต่ที่นี่เองเหลือคนที่ทำเป็นอยู่น้อยนิด
จนต้องฟื้นฟูอนุรักษ์กันไว้ไม่ให้สูญหายไปจากแผ่นดินค่ะ
ได้ชิมของขาวไปแล้วค่ะแม่ข้าวโหลง

เป็นของหวานเป็นขนมแบบโบราณคือ

เหมือนป๊อปคอนเลยกำลังดีดเลย

ขนมธัญพืชพื้นบ้านที่ได้จากข้าวเปลือกคั่วจนแตกเป็นข้าวตอก
ได้ไหมแม่ ได้ได้ดีแล้วค่ะอย่างนั้นแหละค่ะ
จากนั้นนำมาผสมความหวานมันด้วยน้ำตาลอ้อยธรรมชาติ
แล้วอัดแท่งเป็นลิ่มให้เนื้อแน่นเก็บง่าย
แค่นี้ก็กลายเป็นขนมธัญพืชพื้นบ้านที่หน้าตาเหมือนขนมซีเรียลบาร์ของฝรั่งที่ฮิตๆกันเลย
แต่บ้านชีทวนเขาทำกันมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะคะ
ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ข้าวตอกลิ่มฝีมือใบตองเอง
หน้าตาคล้ายๆกับพวกซีเรียลบาร์ขนมของฝรั่งเลยอะ
แต่ว่ารสชาติเนี่ยอร่อยกว่านะขอบอกเดี๋ยวชิมก่อนนะคะ
อร่อยแม่ หอม หวาน มัน เหมือนกินป๊อปคอร์นเลย
จากอาหารโบราณที่ผ่านการเดินทางมาเป็นร้อยปี
หมู่บ้านนี้ยังมีอีกหนึ่งความภูมิใจ
ไฮไลท์หนึ่งเดียวในประเทศที่วัดแห่งนี้
วัดศรีนวลแสงสว่างอารมณ์กับธรรมาสสิงห์เทินบุษบก
ศิลปะผสมไทยลาวยวน
ดูความยิ่งใหญ่อลังการของงานพุทธศิลป์ชิ้นนี้แล้ว
บอกได้เลยว่านี่คือมรดกของชาติ
ที่คุ้มค่ากับการมาดูจริง
ก็นั้นมีตามมาถึงห้องฟังห้อง
คอยอยู่ว่าว่าข่าว
แม่จ๋าได้ชมธรรมาสสิงสวยแบบนี้แล้ว

ต้องดีใจแทนลูกหลานชาวบ้านชีทวนด้วย
ได้เห็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาวบ้าน
อนุรักษ์ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้สืบทอดแบบนี้
วันนี้ก็เลยขอฝากตัวเป็นลูกหลานบ้านชีทวน

ใส่ชุดบ้านชีทวนแล้วก็ต้องฟ้อนแบบบ้านชีทวนด้วย

ฟ้อนด้วยค่ะวันนี้จะฟ้อนแบบบ้านชีทวนด้วยนะคะ

ฟ้อนกลองตุ้มเป็นอีกหนึ่งความยิ่งใหญ่ทางวัฒนธรรมของคนบ้านชีทวนค่ะ
กับลีลาการฟ้อนคลอเสียงเครื่องดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์มีทั้งสนุกสนานและอ่อนหวานสวยงาม
ก็คือพระธาตุสวนตาลนี่แหละค่ะที่มีรูปทรงคล้ายกับพระธาตุพนมเลยเพราะตำนานสร้างขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน
ถือเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของหมู่บ้านชีทวน
ที่เก่าแก่ที่สุดของหมู่บ้านชี้ท้วน
และถ้าพูดถึงพระศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
ก็ต้องที่วัดทุ่งศรีวิลัยแห่งนี้ค่ะ

เป็นพระพุทธรูปสลักจากศิลาแรง
สมัยธวารวดีอายุกว่าพันปี
ร่ำลือกันเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ปฏิหารมากเลยล่ะค่ะ
จากการที่ได้เดินตามหาเส้นทางเล็ก

แต่พอใบตองได้มาพบมาสัมผัสกับตาของตัวเอง
บอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าที่บ้านชีทวนแห่งนี้
ยังมีเรื่องราวดีเด็ดซุกซ่อนอยู่อีกมากมาย

และมรดกของชาติแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ
ในวันนี้ขลัวน้อยได้กลายเป็นสะพานเล็ก
เชื่อมต่อความยิ่งใหญ่ของชุมชนบ้านชีทวน

ได้มารับรู้มาสัมผัสเรื่องราวมรดกทางวัฒนธรรม
ที่สั่งสมมานานนับร้อยปี
และถ้าคุณผู้ชมมาสัมผัสด้วยตาของตัวเองแล้ว
จะต้องร้องว่าโอ้โหอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โหไทย

ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

ในโอ้โหไทยแลนด์
ช่วงหน้าห้ามพลาดใบตองจะพาไปชมอาชีพแปลกกับการทำไร่ย่า

ดินอย่างต้นย่าเมื่อจับมาทำมาหากินอย่างจริงจังก็กลายเป็นอาชีพที่สร้างรายได้สร้างเงินทองได้มากมายขนาดนี้
ค่ะคุณผู้ชม ไม่ไปค่ะ นี่ไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับการแซะหญ้าเนี่ยค่ะ สักครู่ค่ะ